เขาวิเคราะห์เกมการประมูลในครั้งนี้อย่างไร
เราพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับกับดรสมเกียจตั้งกิจวนิช

การประมูลรอบนี้ทำไมแต่ละเจ้าถึงต้องแข่งขันกันอย่างดุเดือดขนาดนี้ครับ

อย่างแรกเลยนะครับความต้องการการใช้คลื่นความถี่
เพื่อสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงนะครับ
จะเกิดขึ้นอย่างมากในอนาคตอีก สี่ห้า ปีข้างหน้านี้นะครับ
ที่พวกเรารู้สึกใกล้ตัวกันก็คือเดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์มือถือ
กันเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นความต้องการคือฐานข้อมูล
เกิดขึ้นเยอะนะครับต่อไปดูทีวีกันก็ดูทางมือถือได้นะครับ ครับ
ครับอาจารย์แต่ว่าราคาการประมูลในรอบนี้
รวมสองใบอนุญาตแล้วทะลุแสนห้าหมื่นล้านบาท
ถือว่าราคาแพงเวอร์เกินไปไหมครับอาจารย์?

จึงจะเป็นสุขที่สุดในโลก

ที่ผมคิดว่าน่ากังวลไม่ใช่
ความหมายว่าจะมีปัญหาต่อผู้บริโภคนะครับ

อย่างที่ต้องเข้าใจกันอันดับแรกก็คือ
คลื่นความถี่ที่ถูกประมูลไปได้นะครับ

ต่อผู้บริโภคว่าจะถูกหรือแพงตามไปด้วย
เพราะว่าเป็นส่วนที่ผู้ประกอบการนะครับ

ไม่ใช่ส่วนของต้นทุนที่ผลักไปหาผู้บริโภคนะครับ

ห่วงว่าผู้ประกอบการนะครับ
ที่ได้ขึ้นความถี่ไปนะครับ

ใช้เวลาควรไม่ได้จ่าย

ในระหว่างที่ทยอยจ่าย

อาจจะมีบางรายนะครับที่ได้ขึ้นไป
แล้ววันหลังไปหาเรื่องต่อรองเพื่อลด

นั่นแสดงว่ามีโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นภาพ

หรือว่าค่าใช้จ่ายอาจจะไม่เพียงพอ
สำหรับการจ่ายในแต่ละงวดในแต่ละรอบ

ครับคลื่นเก้าร้อยที่ประมูลกันนั้น

แต่ว่าประเด็นปัญหาก็แตกต่าง

ทีวีดิจิทัลนั้นเป็นระบบใหม่ครับ

เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการบางรายโดย
ที่มาจากธุรกิจอื่นนะครับอาจจะไม่คุ้นเคย

แล้วทีวีดิจิทัลก็มีปัญหาอีกกรณีหนึ่ง
นะครับก็คือการที่
ภาครัฐคือกสทชเองนะครับ

ไม่ได้แจกคูปองสำหรับดูทีวีดิจิทัลทันเวลา
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่เสร็จ

ผู้ประกอบการเอกชนทั้งสี่รายที่ประมูลกัน
อยู่ในตลาดนี้มาแล้วทั้งสิ้นนะครับ

ถึงแม้ไม่ได้อยู่ในตลาดโทรศัพท์มือถือแต่ก็อยู่ในตลาดโทรคมนาคมไทย

ส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้

เป็นส่วนที่เอกชนทำกันเองเกือบหมด

เรื่องของการที่เอกชนประเมิน
ความเสี่ยงทางธุรกิจของตัวเอง
ผิดพลาดไปเองนะครับซึ่งส่วนนี้

เราก็เห็นร้านอาหารเปิดเปิดปิดปิดใช่ไหมครับ
ครับ เพราะมันเป็นความเสี่ยงปกติทางธุรกิจที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ตามถูก ต้องตามภาวะตลาดแท้จริงได้ อันนี้เป็นไปได้ครับครับ
ผู้ที่จะพลาดการประมูลในครั้งนี้ว่าใครเป็นตัวเต็ง
และใครมีโอกาสจะชวดการประมูลในครอบนี้ครับอาจารย์
พูดโดยหลักวิชาแล้วกันนะครับคลื่นความถี่ที่มีอยู่นั้นมีคุณค่าต่อสาหร่ายไม่เหมือนกัน ครับ
ครับ เขาแค่โฆษณาว่าเปลี่ยนจาก สองจี สามจี มาสู่ สี่จี
แต่ถ้าเป็นรายใหม่นะครับยกตัวอย่างอีกขั้วหนึ่งเลย
เริ่มเปิดให้บริการลูกค้ารายเดียวก็ไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องทำการตลาดเยอะ
และการทำการตลาดเพื่อชวนลูกค้าของค่ายอื่น
ให้มาอยู่ในค่ายของตัวเองนั้นแน่นอนครับว่ามีต้นทุน
เพราะฉะนั้นคลื่นเดียวกันนะครับขนาดใหญ่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นแต่ละรายย่อมมีความเต็มใจ
ที่จะยื่นประมูลตามมูลค่าที่ตัวเองมองไว้ด้วยนะครับ

อาจารย์บอกว่าในต่างประเทศก็มีการประมูลกินเวลานาน

มองยังไงครับอาจารย์เกมการ ประมูลในรอบ นี้ คิดว่า อีกไม่ไกลนะครับคิด

ที่ยงคืนนะครับผมเข้าใจว่าไม่นานน่าจะสองร้อยกว่ารอบไม่มากก็จะจบ
แล้ว ตอนนี้ถึงรอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ น่าจะอีกไม่นาน คงไม่ต้องมา
ถึงพรุ่งนี้เย็นยังมาต้องคุยกันนะครับเข้าใจว่าถ้าจะออกไปแล้วตายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าว่าจะมี การยุติกันในเวลาอีกแค่ไหนครับ ครับผม
อาจารย์ตัวเลขเม็ดเงินที่ได้มาตอนนี้เนี่ย
ใบอนุญาตรวมแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาท
มองว่าเงินก้อนนี้ถ้าหากว่าจะนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย
ควรจะนำไปใช้ประโยชน์ในวัตถุประสงค์อย่างไรครับอาจารย์ครับ
จริงแล้วเงินที่เข้ากระทรวงการคลังนะครับ
จึงไม่ได้กำหนดไว้ว่าต้องไปใช้ทำอะไร
แต่แน่นอนว่ารัฐบาลมีความจำเป็นต้องลงทุนในประเทศไทยในหลายด้านนะครับ
ที่พูดกันเยอะก็คือลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเช่นระบบรางครับครับ
ซึ่งรัฐบาลก็คงปวดหัวอยู่นะครับก่อนหน้านี้ว่า
จะต้องไปกู้เงินมา ก็กลัวว่าหนี้สาธารณะจะเพิ่มนะครับ
ถ้าจะไป ชวนเอกชนมาร่วมทุนด้วยก็จะมีปัญหา
แต่ตอนนี้รัฐบาลได้ตัดเข้ามาแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นเงินไม่น้อยทีเดียว
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับเป็นประโยชน์ที่

จากการที่การแข่งในการประมูลคลื่น
ก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคย

เมื่อมีการแข่งขันแท้จริงแล้วมันดีอย่างไรนะครับ

อาจารย์มองว่าการประมูลแบบนี้แหละมันคือสิ่งที่มาถูกทางแล้วก็ถูกต้อง

ถูกต้องครับที่ผ่านมานะครับเคยมีการให้สัมปทาน
สัมปทานนี้เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังง่ายก็คือ
เพราะฉะนั้นใครมีเส้นสายทางการเมืองดีกว่าก็ได้เงื่อนไขดีกว่า
ระบบประมูลเป็นระบบที่แฟร์ที่เป็นธรรมที่สุด
นั่นก็คือใครอยากจะได้ทรัพย์สินของรัฐ
ก็มาซื้อจากรัฐในราคาสูงขึ้นไป

นะครับ ทำได้คือเคาะราคาให้
และเงินนั้นก็คือทรัพย์สินที่ประชาชนนะครับขายออกไปแล้วได้เงินกลับมานะครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์เดี๋ยวรอว่าการประมูลสิ้นสุดลงเมื่อไหร่
อาจจะพูดคุยกับอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับมองภาพต่อไปว่า
อุตสาหกรรมโทรคมนาคมของไทยนี้จะเป็นอย่างไร

อุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทยจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตครับอาจารย์
จะมีตัวแปรสองตัวที่สำคัญนะครับ

ได้เข้าสู่ตลาดไม่อันนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่

จะเปลี่ยนแปลงไปผู้บริโภค
และประชาชนพวกเราจะได้ประโยชน์
เด้งที่สองเด้งแรกนะครับ
คือเราได้เงินมาแล้วเข้า รัฐมาแล้วนะครับครับ

มีวิธีเดียวครับตัดราคา

เร่งนี้ก็มีไม่มากเท่าไหร่ประโยชน์
ก็จะเป็นประโยชน์ที่เอาเงินเข้ารัฐ

อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะน่าเสียดาย

ได้ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับครับ
ดรสมเกียจตั้งกิจวานิชนะครับประธาน ที ดี อาร์ ไอ นะครับ

แต่ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามีสัญญาณกระจาย

รวมทั้งแต่ละเจ้านั้นก็ต้องการ

เหตุผลในการที่จะไปต่อยอดธุรกิจ
และเหตุผลในการที่จะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้

หรือแม้แต่เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดหมดอายุสัมประธานคลื่นที่มีอยู่แล้ว

รับภาระที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ